วาดภาพลายไทยครับโดยไม่ต้อง

เป็นพระพิเนธองค์เล็กน่ารักใส่ชุดน่ารัก

เคยรู้สึกไหมว่าองค์พระพิคเนธเนี่ยมาช่วยให้เราไหว้
อัคระอักษรโบราณเขียนเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก

นี่นะฮะ นี่คือภาษาขอม แล้วเขียนได้ยังไง ไปเรียนมาจากไหน

ใช่แล้วเราก็เห็นผู้หญิงคนนึงน่ากลัวเขาก็ก้มแบบเนี้ย
แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าขอได้ไหม

ร้องแบบโหยหวนมากค่ะแบบเหมือนจะเอาให้ได้อะ
เขาบอกว่าลูกคนอื่นเขาเกิดเป็นดินเป็นหินเป็นทราย
แต่ลูกแกเป็นทองไปตรงไหนใครเขาก็อยากได้
แม่คิดว่าเขาน่าจะมีจุดประสงค์สักอย่าง
เขาจะต้องมาทำให้สำเร็จในชาตินี้ค่ะ
หนูรู้หรือเปล่าเมื่อก่อนหนูเป็นอะไรมา